สารข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
โอ้โหครับวันนี้นะครับเอวไม่ค่อยเห็นนะครับ
แต่ก็มีพุงให้โชว์นะครับคุณผู้ชมครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐวันนี้นะครับ
เด็ดๆไม่ธรรมดาเพราะว่าเรียกเสียงฮาได้เหมือนเดิม
คุณผู้ชมครับ เคยเห็นลีลาแบบนี้ไหมครับ
ลีลาแบบไหนนั้นแบบรถนะครับผมรถแบบไหนจะเด็ดยังไงนะครับ
เชิญชมไอเดียใหม่ๆของคนไทยได้เลยครับ
นี่คือรถบรรทุกในยุคใหม่ที่พัฒนามาจากถังน้ำมันทาสีสวย
เอาเครื่องมอเตอร์ไซค์มาเสริมเข้าไปออกแบบทั้งแหนบและช่วงล่าง
ที่สำคัญที่สุดครับเหมือนรถสปอร์ตกันฝนได้เลยครับผม
ไอเดียยอดเยี่ยมวิ่งปลอไปเลย
ค่อยๆหย่อนเขียดที่อยู่ในมือลงไปเราจะนำสิ่งมีชีวิตบางอย่างออกจากรูครับ
ใช่แล้วครับนี่คือการหาปลาไหลในรูย่อนเขียดลงไป
แล้วเราก็ได้ปลาไหลตัวเคืองออกมาจากรูยอดเยี่ยมและไอเดียเด็ดจริงๆครับ
ค่อยๆยกค่อยๆยกยกก้นยกก้นยกขึ้นยกก้นอีกนิด
นี่แหละขาในครบคว่ำขมำไปเลยเขาเรียกว่า อร่อยเหาะนั่นเองครับคุณผู้ชม
ม ที่เห็นอยู่นั่นครับคุณผู้ชมครับพี่น้องกำลังขุดครับ

แล้วก็เจอก้อนกลมๆบางอย่าง
นี่แหละครับชาวบ้านเรียกว่าก้อนชีบ้าวัว
ซึ่งกุจีจะสร้างรังจากขี้วัว
แล้วไข่ไว้ข้างในขี้เบ้า
จะมีตัวอ่อนของกุจิอยู่ข้างใน
เอาไปทำเมนูเด็ดได้เลยครับ
ทำตามเมนูจะคั่วจะแกงอ่อม

เมนูเด็ดหากินยากครับคุณผู้ชม

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป